มีเหรอที่แก๊งนักชกรุ่นเยาว์เจ้าถิ่นเขาจะอยู่เฉย

พบกับภารกิจที่พี่สมรัก
ถึงกับเหนื่อยจนหอบเฮ้ย